ยืนหนึ่งเรื่อง costume

เกิน ชุดพิธีกรของรายการจัดจ้านย่านวิภา แต่ละเทปไม่เคยไม่เคยที่จะทำให้ผิดหวัง

ดีอะไรที่เขาไม่ใส่ เราใส่ฮอ เออ แต่ว่า

แค้นอยู่นะคะซิส ถึงจะ carry อยู่ แต่นี่ว่า
ถ้าจะชิงชงชิงฉกมันจะอะไรยังไงอะคะเนี่ย

อืม เออ
ว่าไปนะแม่นะสารพัดประโยชน์โลกจารึกอยู่
ว่าได้นี่ก็ว่าเลิศ
จัดจานยานวิภา
เจาะแจ๊ริมจอ